ช่วงนี้นะครอบครัวได้กลับมาอยู่รวมกันเยอะขึ้นนะคะ
เพราะว่ามีเรื่องของการปฏิบัติตามมาตรการโควิดสิบเก้าเนาะ

ก็ไม่รู้ว่าการอยู่ด้วยกันบ่อยขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย
มันอาจจะเป็นชนวนเหตุของความขัดแย้งหรือทำให้ทะเลาะกันมากขึ้นหรือเปล่า
เห็นความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวเยอะมากนะคะ
ล่าสุดที่จังหวัดตรังค่ะมีหลานคนนึงค่ะ
ไม่พอใจลุงแท้ของตัวเองที่ชอบเอาเรื่องเขาไปนินทากับคนอื่น
ทำนองว่าเอาแต่เมาไม่ทำการทำงานแบบนู้นแบบนี้
เหมือนเอาไปนินทานแล้วเขาก็เก็บสะสมเอาไว้
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ตัดสินใจเอาปืนไปยิงลุงแท้

เป็นบ้านปูนชั้นเดียวติดกับถนนสายบ้านโพน้ำผุดในอำเภอเมืองตรังนะคะ
ลักษณะบ้านเนี่ยหน้าบ้านเปิดเป็นร้านขายส้มตำ
ตำรวจพอได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตก็
รีบลงพื้นที่ไปที่บ้านไปถึงมีไทยมุงเต็มเลยค่ะ
ชาวบ้านเขาก็ยืนมุงดูเหตุการณ์กันอยู่เยอะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบเอาเชือกมากั้นไม่ให้บุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
นะคะเจ้าหน้าที่ถึงเข้าไปตรวจสอบในบ้านได้
พอเข้าไปเนี่ยก็พบศพของนายสมควรชนะพานหรือว่าหลวงนุษย์วัยหกสิบปี

สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
เหนือข้อมือซ้ายหนึ่งนัดแล้วก็ถากแขนซ้ายไปอีกหนึ่งนัดนะคะ
สอบสวนลูกสาวผู้ตายก็ให้การบอกว่า
คนก่อเหตุก็คือหลานชายของพ่อหรือว่าลูกพี่ลูกน้องของเธอเองนี่แหละ
ชื่อว่านายชานนท์อายุประมาณยี่สิบปีค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอบอกว่า
ตัวเธอเนี่ยนอนอยู่หน้าบ้านส่วนพ่อเนี่ยนอนพักผ่อนอยู่หลังบ้าน
จากนั้นนายชานนท์ลูกพี่ลูกน้องของเธอซึ่งเป็นหลานของพ่อเธอเนี่ยนะ
ก็เดินมาที่บ้านแล้วก็ถามเธอเนี่ยค่ะว่าลุงอยู่ไหม
นายชนวนก็เดินมาถามลุงอยู่ไหมด้วยความที่เป็นญาติกันเธอก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็ตอบไปว่าอ๋อพ่อนอนอยู่หลังบ้าน
แล้วเธอก็เห็นนายชานนท์เนี่ยเดินผ่านเธอตรงไปที่หลังบ้าน
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะคะจนกระทั่ง
นายชานนท์เนี่ยเดินเข้าไปผลักประตูอย่างแรง
คิดว่าคงเห็นพ่อเธอหลับอยู่ก็เลยควักปืนขึ้นมาแล้วจ่อยิงเลยสามนัด
เธอบอกเธอได้ยินเสียงปืนประมาณสามนัดเธอตกใจมาก
รีบวิ่งไปดูที่ต้นเสียงไปถึงคือเห็นพ่อนอนจมกองเลือดตายแล้วค่ะ
ส่วนนายชานนท์ก็คือไม่สนใจใยดีเธอเลยนะเดินถือปืนแล้วก็ออกจากบ้านไปอย่างใจเย็น
เรื่องนี้นายสุรศักดิ์ชนะพานลูกชายคนโตก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะว่า
นายชานนท์กับพ่อเขาเนี่ยสนิทกันนะลุงหลานคู่นี้สนิทกันมาก
แต่ที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันบ้างตามภาษาค่ะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันมันคือเรื่องอะไร
หนูนอนอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ แต่หนูนึกว่าพ่อแกเปิด นอนอยู่แล้วหนูได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ได้ยินเสียงเปิดประตูก่อนไหม

ที่มีหลานชายแท้ไม่พอใจลุง
โดยอ้างบอกว่าลุงชอบเอาเรื่องของเขาเรื่องไม่ดีของเขาไปนินท้าให้คนอื่นฟัง
สุดท้ายเมื่อวานตัดสินใจก่อเหตุอุกอาจคือ
คว้าปืนไปยิงลุงแท้ที่บ้านจนตายคาบ้านเลยนะคะ
ฝ่ายลูกสาวของผู้ตายแล้วก็ลูกชายเนี่ยก็บอกว่า
เห็นเลยว่านายชานนท์ที่เป็นหลานเนี่ยเป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็พอรู้มาบ้างว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นประเด็นเรื่องอะไร
จนถึงขั้นทำให้เกาะเหตุอุกอาจได้ขนาดนี้
เรื่องนี้นายพิพิษบุญชูเพื่อนสนิทของผู้ตายนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเขารู้ว่าประเด็นความขัด แย้ง Hai
ถึงขั้นทำให้นายชานนท์ต้องมาก่อเหตุยิงเพื่อนเขาเนี่ย
น่าจะเป็นประเด็นเรื่องที่เพื่อนเขาเนี่ย
พูดเรื่องไม่ดีของนายชานนท์ให้คนอื่นฟัง
ในวงเล่าหรือที่อื่น
เลยทำให้นายชานนท์ไม่พอใจเหมือนเอาเรื่องเขาไปนินทาค่ะ

นิสัยส่วนตัวผู้ตายจริงแล้วเป็นที่รักของทุกคนนะคะ

เป็นคนที่หลายคนบอกว่าใจถึงเพิ่งได้ใจนักเลง
เป็นคนขยันทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ได้ตัวนายชานนท์คนก่อเหตุเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยนายปียศักดิ์แก้วละเอียดผู้ใหญ่บ้านตำบลน้ำผุด
เป็นคนนำตัวนายชานนท์เสนีหรือนายโจ้วัยสามสิบเจ็ดปี
คนก่อเหตุหรือว่าหลานของผู้ตายเนี่ยมามอบตัวกับตำรวจสภเมืองตรังค่ะ
ก็มาพร้อมกับญาติจำนวนหนึ่งนะคะสังเกตดูคือนายโจ้มีสีหน้าที่เคร่งเครียดตลอดเวลา
ให้การภาคเศษค่ะโดยบอกว่าไปบ้านของนายสมควรผู้เป็นลุงจริง
แต่ไม่ได้เป็นคนยิง อืม ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญพยานในที่เกิดเหตุไปสอบสวนนะคะ
ก็มีลูกสาวใช่ไหมที่ตอนนั้นบอกว่านายชานนท์เดินมาถามเธอว่าพ่ออยู่ไหน
ก็ไปสอบสวนกันดูปรากฏว่าทุกคนยืนยันค่ะว่านายโจ้นั่นแหละคือคนลงมือก่อเหตุ
ได้ยินนายโจ้พูดหลายครั้งว่าแค้นลุงแท้ของตัวเองที่ชอบพูดจานินทาลับหลังค่ะ ครับ
สุดท้ายแล้วนะคะตำรวจก็เอาคำให้การของพยานในที่เกิดเหตุ
พยานแวดล้อมประกอบกับหลักฐานในที่เกิดเหตุมาสรุปสำนวนคดีแล้ว
ก็แจ้งข้อหานายโจ้หรือว่านายชานนท์คือข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยจะนำตัวส่งฝากขังสารจังหวัดตรังวันพรุ่งนี้ค่ะ

ใช่ค่ะบอกว่าไปที่บ้านแต่ไม่ได้ยิง
ก็ต้องตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เอา
คราบเขม่าวดินปืนร่องรอยอาวุธปืน
เปรียบเทียบอะไรกันระหว่างตัวผู้ตายกับตัวของผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวได้นะครับ